คุณผู้ชมครับเราเข้าสู่ช่วงของหน้าร้อนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ
เช่นเดียวกันกับเรื่องของตลาดน้ำปีนี้
แข่งขันกันอย่างดุเดือดร้อนแรงไม่แพ้กับไม่แพ้กับอากาศที่ร้อนแบบนี้นะครับ
โดยเฉพาะตลาดเครื่องดื่มมีการแข่งขันที่ดุเดือดรุนแรงนะครับ
มีการห้ามหั่นคู่แข่งด้วยการโฆษณาแบบไวรัลคลิปนะครับ
มีการเรียกยอดขายแล้วก็เป็นการกระตุ้นผ่านทางสื่อออนไลน์ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
วันนี้ ไม่ต้องลุ้นโชคใต้ฝา ก็มีสิทธิ์ได้ โฆษณาชุดนี้มีชื่อว่าโชคกตัน ดวงไม่โอ มารับโชคกับแมนซัมเป็นเครื่องดื่มสุขภาพเครือกระทิงแดง ปล่อยออกมาในลักษณะของไวรัลคลิป
ผ่านสื่อออนไลน์ เนื้อหาเน้นล้อเลียนแคมเปญลุ้นโชคของค่ายผู้ผลิตชาเขียวพร้อมดื่ม เพื่อสะกิดเตือนให้ผู้ชมเห็นคุณค่าตัวสินค้า
โดยไม่แจกของแถมหรือชิงโชค
โฆษณาชุดนี้ใช้งบประมาณน้อยมาก
แต่ผลการตอบรับเกินคาดเพราะใช้เวลาไม่ถึงห้าวัน
จะทำได้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท

จากปัจจุบันมีส่วนแบ่งตลาดร้อยละสามสิบแปด
จากมูลค่าเครื่องดื่มสุขภาพรวม สองพัน ล้านบาท ตลอดไปมีดีที่หล่อ
โปรโมชั่นแมนซัม ตันจะฟ้อง กระแสฟีเวอร์ฟุตบอลอังกฤษในเมืองไทย

ไม่เว้นแม้แต่ธุรกิจเครื่องจักรกลทางการเกษตร
ที่ออกมาวางขายกระตุ้นตลาดเครื่องจักรกลทางการเกษตร

เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจและภัยแรง
นายธานัทโควัฒนวินทะ

เพราะต้องการสร้างความแตกต่างในตลาด

ควบคู่ไปกับการยกระดับภาพลักษณ์สินค้าให้สูงขึ้น
เพื่อเจาะกลุ่มเกษตรกรยุคใหม่
คาดว่าปีนี้เติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละ
หรือคิดเป็นมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ

หันมาจับตลาดรองเท้าผ้าใบผู้หญิง
เป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบ ปี

สามารถครองใจเด็กผู้ชายมาโดยตลอด

ทำให้แอดมินต้องออกมาชี้แจง

มีวางขายบางร้านเท่านั้น

บอกว่าโจทย์ของสินค้าตัวนี้
คือคำถามว่าทำไมผู้หญิง

รองเท้าผ้าใบสีขาวรูปทรงเรียวงาม

และเชือกสีที่เข้ากับพื้นรองเท้า
บันสินค้าทุกประเภทมีการทำตลาดที่แปลกใหม่
เรียกความสนใจจากผู้บริโภคแล้วก็ได้ผลทีเดียวนะครับ